นะครับอ้าวคุณผู้ชมวันหยุดยาวฮะ
สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง
ไปเที่ยวแล้วแวะเข้าวัดกันหน่อยแล้วกันนะฮะ

ไปขอโชคขอลาบกันแหละครับแล้วก็ไปขออะไรเด็ดจากไอ้ส้มฉุนด้วย
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ชื่อดังประจำวัดนะฮะนะฮะ
ของโปรดของไอ้ส้มฉุนก็มีอะไรตามที่เห็นเลยฮะ
มีน้ำแดงขนมไทยของเล่นรถบังคับเสื้อผ้าต้องสีแดง
ตุ๊กตาปูนปั้นหนังสติ๊กต่างๆไปถวายกันเสร็จสับปุ๊บก็ไปขอนะเขามีวิธีการขอโชคจากไอ้ส้มฉุนเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวคือต้องกระซิบข้างๆหู ไอ้ส้มฉุนนะฮะแล้วก็ไปเสี่ยง
ซีแล้วก็ไปจุดประทัดแล้วสิ่งที่ขอก็จะปรากฏตามที่ได้ไปทำกันต่อต่อไปนะฮะ
คนที่เขาไปกราบไหว้เขาก็บอกว่าโอ๊ยถูกกันมาแล้วที่นี่นะ
ก็เรื่องลือกันไปว่าที่นี่นะศักดิ์สิทธิ

อย่างผู้หญิงคนหนึ่งเข้ามาจากปฐุมธานีชื่อคุณวลัยพรก็บอกว่า
วันหยุดยาวสี่วันก็เลยถือโอกาสท่องเที่ยวทางภาคเหนือนะฮะ
ก็เลยแวะที่ชายนาฏก่อนแล้วกัน
แวะไปขอโชคลาภกันนะฮะตามรายทาง

เพราะว่าโด่งดังเหลือเกินเห็นไทยรัฐทีวีนำเสนอข่าวกันเป็นประจำ

ก็เลยมีโอกาสผ่านใช่ไหมผ่านชนะก็เลยแวะไปกระซิบข้างหูไอ้ส้มฉุนซะหน่อย
สุดท้ายได้เลขปลายประทัดมาสมดั่งใจ
ก็เลยเดี๋ยวจะเอาไปเสี่ยงโชคกันในงวดนี้แหละ
เขาโชว์ให้ดูแล้วไม่ต้องพูดอะไรมากเจ็บคอนะครับ ครับ
ไปต่อที่พยาวนะฮะมีชาวบ้านทั้งในและนอกพื้นที่
ทหารลายพรางประทัดอื่นไปแก้บนกัน
แก้บนเส้นไหว้ไอ้ไข่กุมารเทพ
วัดโสมณัฐตุ้มท่านะฮะตำบลท่าจำปีอำเภอเมืองพยาว

เสี่ยงโชคซื้อสลากินแบ่งรัฐบาลงวดข้างหน้านี้คือวันที่

บอกว่าเขาไปขอกันมาก่อนวันที่สิบหกเนี่ย

แก้บนเสร็จปุ๊บจุดประทัดให้มันดังกึกกล้อง

เพื่อไปเสี่ยงโชคในงวดต่อไป
ขอให้โชคดีแล้วกันนะครับ
ใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วย